พูดถึงเรื่องภาพยนตร์เสือเพ่นหนึ่งของพี่พศอานนท
ยังไม่เข้าฉายสักทีแต่อุ้ยคึกคักกันมากเลย
พอเปลี่ยนตัวนักแสดงมีเพิ่มมีเติมมีเสริม
แต่บอกเลยว่านางเอกคนนี้ยืนหนึ่งไม่เปลี่ยนแล้ว

อะลีลาการตอบคำถามบอกเลยว่าไม่ช็อตไมค์ไม่ตายไมค์
ปล่อยใจจอยจะเป็นใครไปดูค่ะ
ทักทายแฟน

ทักทายนิดนึงนี่

พี่พจน์อานนท์ดุไหมครับ
ดุพี่พุทธดุไหม ไม่ดุค่ะ

ดีค่ะ อ่า โอ้โห
หลังกล้องหลังไมค์ปกติแล้วแกด่าสับ
อย่างเลยถามอะไรมาพี่พศใจดีไหมดี

ลาของป้ารัตนานางเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้
หลายคนแซวแบบนั้นไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ตอบคำถามเนี่ยไม่ค่อยฟาดเลยนะ
เป็นการให้สัมภาษณ์ตอนที่แบบแกอารมณ์ดีอยู่

หลายคนก็เลยแซวว่าป้าอารมณ์ดีเพราะว่าวันนี้ป้าแกแต่งตัวสวยไง
แล้วทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนอยู่ในกองเนี่ยอุ้ย

เพราะเวลาอยู่ในกองนี่นะใครไม่โดนด่าเนี่ยไม่จริง
โดนด่าทุกคนเลยเป็นนักแสดงที่เกินความคาดหมายและเกินการควบคุม

ก็สับบอกเลยว่าเรื่องนี้ปังแน่นอนนะ
จนมาถึงวันรอบสื่อเมื่อวานนี้ป้ารัตนาแกก็จัดเต็มสมกับเป็นหนังเสือแผ่นหนึ่ง

รองเท้า สูง เออ ผูกโบ
เสริมความเก๋ให้นางเอกท่านนี้ด้วยแว่นกันแดด
เป็นไงไม่รู้ว่าแสบแสงกล้องแสงแฟลตหรือเปล่า
แต่สิ่งที่ไม่ค่อยเก๋นิดนึงคุณผู้ชม
รองเท้าส้นสูงป้ารัตนา
แกบอกแกไม่ถนัดยืนยากซะละเกิน

คนก็คอยลุ้นคอยเชียร์นางเอกคนนี้ว่า
แกจะยืนจบจนครบไมค์สัมภาษณ์หรือเปล่า
ยังมีนักแสดงอีกมากมายที่ร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
แม่เปิ้ลก็มาด้วย
หมอปลาอย่างนี้มาคุมพฤติกรรมแม่ป้ารัตนาหรือเปล่า
ไม่รู้มีแต่คนดังทั้งนั้นเลยนะเนี่ยติชา
แล้วก็ครอบครัวของพี่แจ๊ดมากันครบเลย

เรื่องนี้เงินทองไหลมาเทมานะฮะ